มีคลิปนักเรียนตีกันอีกแล้วนะคะเขาก็แชร์กันไปในโลกโซเชียลว่ามีเด็กนักเรียนชั้นมัธยมเป็นนักเรียนชายนะคะสามคนแล้วก็ตีกันกับเด็กนักเรียนเป็นเหมือนกับช่างกลเป็นคู่อริกันอะไรแบบนี้
แล้วก็มีเด็กนักเรียนที่อยู่ชั้นมัธยมที่ไปตีกับเขาเนี่ยค่ะบาดเจ็บ บาดเจ็บแล้วทางครอบครัวเนี่ยไม่มีเงินค่าใช้จ่ายในการรักษาแสนกว่าบาท ทางรุ่นพี่ก็เลยไปโพสต์ในโลกออนไลน์ขอบริจาคเงิน ก็จะเอามาช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล เรื่องนี้มันมีหลายประเด็นนะคะแน่นอนประเด็นเรื่องของยกพวกตีกันอีอืม อ่า ครับ อืม กประเด็น
ก็คือความเหมาะสมในการโพสต์ขอบริจาคคนวิจารณ์กันเยอะเหมือนกันนะ อืม เยอะมากค่ะเยอะเดี๋ยวมาดูเรื่องของการตีกันก่อนคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์นักเรียนมัธยมชายสามคนนะคะอืม แล้วคนบริจาคเยอะซะด้วยไง ครับ
โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านเอกมัยคือภาพที่เขาแชร์กันเนี่ยนะ
สภาพคือนักเรียนสามคนนี้เลือดท่วมเลย
เพราะว่าสามคนนี้ถูกนักเรียนช่างกลคู่อริย่านบางจาก
ประมาณยี่สิบคนทำร้าย แล้วก็หนึ่งในสามของนักเรียนมัธยมชาย
อาการหนัก เอ็นแขนขวาขาดต้องผ่าตัดด่วน
แล้วผู้ปกครองไม่มีเงินค่ารักษามันประมาณสักหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
แล้วถ้าไม่รักษาแบบทันทีเสี่ยงอาจจะกลายเป็นคนพิการได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะแถวแถวบางนาค่ะ
จนรุ่นพี่ที่เป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนมัธยมแห่งนี้ เห็นข่าว
ก็มีการโพสต์ระดมทุนขอรับบริจาค ได้เงินมา สองแสนสามหมื่น บาท
สุดท้ายนักเรียนคนนี้ที่เอ็นแขนขวาขาดนะคะ เข้ารับการผ่าตัดแล้ว
ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ส่วนเพื่อนอีกสองคนก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสำโรง
คือสองโรงเรียนนี้เนี่ยเขาเป็นคู่อริกันมานาน ที่อื่นเนี่ยอาจจะเป็นช่างกลกับช่างกล
อันนี้เป็นมัธยมกับช่างกล อันนี้มัธยมกับช่างกล
เขาเป็นคู่อริกันมานานก็คือปฐุมคงคาเขาอยู่แถวท้องฟ้าจำลอง
กับกรุงเทพช่างกลหรือเขาเรียกกันช่างเทพอยู่แถวบางจาก
พื้นที่ก็จะคาบเกี่ยวกันเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปมาไปมาเจอเจอกันเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นมัธยมขาสั้นกับอาชีวะขายาวเนี่ย
คือมันกลายเป็นว่าตรงนี้เป็นจุดที่เด็กมัธยมตีกับเด็กช่าง

เขารู้กันหมดแล้วตอนนี้เขาเป็นข่าวเขาทราบกันหมดแล้ว
ว่าเป็นโรงเรียนไหนกับโรงเรียนไหนแล้วเขามีเหตุบ่อย
คือสองโรงเรียนนี้เขามีเหตุประมาณอย่างนี้อยู่เรื่อย
คนในพื้นที่บอกว่าเห็นบ่อยค่ะ ตีกันแบบนี้บ่อยแถวแถวตรงเนี้ย ใช่
เราก็ไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเหมือนกัน
แต่ว่าทีนี้ค่ะจากเหตุการณ์นี้ทีมข่าวของเราก็ลงไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่บริเวณถนนรางรถไฟเก่าโรงเรียนสรรพาวุฒิวิทยา
โรงเรียนนี้ไม่เกี่ยวนะคะแต่ว่าคือจุดที่เกิดเหตุมันอยู่แถวนั้น
ก็ไปเจอเสื้อผ้านักเรียนเปื้อนเลือดมีกองคราบเลือดยังกองอยู่ริมถนนอยู่เลยอะค่ะ
มีกล้องวงจรปิดของโรงเรียนนี้นะคะก็ขอเข้าไปดู
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนบอกว่าคือนักข่าวไปขอดูไม่ได้
ต้องเป็นเจ้าหน้าที่มาขอดูเพื่อที่จะนำหลักฐานไปดำเนินคดีอะค่ะ
คือทางนักข่าวขอดูไม่ได้เราก็เลยไม่เป็นไร

เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
ทั้งสองฝ่ายตะลุมบอลกันอยู่ไปสิบนาที ฝ่ายนักเรียนมัธยมชายเนี่ย ห้าคนค่ะ
ตอนแรกมีห้าคนนะคะคือฝ่ายมัธยมก็มีมีดนะก็ไม่ได้ธรรมดา
มีมีดมาดักรอคู่อริอยู่ริมถนนอะ นี่
หน้าโรงเรียนสรรพาวุฒิวิทยา ฝั่งนักเรียนช่างกล ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แต่เขามากันยี่สิบคันอะ อันนี้มาห้า
อันนี้มาห้ามัธยมมาห้า ครับ
ช่างกลมายี่สิบ จอดรถลงมาคือจอดขวางถนนเลยนะอืม
แล้วก็ลงมาโอ้โหไล่ฟันกันอุตลุดนะคะ
ฝั่งนักเรียนมัธยมชายเข้ามากันห้าคนมันสู้ไม่ได้ไง
สองคนวิ่งหนีไปเหลือสามก็หนีตายอ่า
จากจุดที่เขาเริ่มตีกันแล้วก็หนีไปที่หน้าโรงเรียนสรรพาวุฒิ
ช่วงนั้นโรงเรียนเลิกพอดีด้วย มีผู้ปกครองนักเรียนไปรับลูกรับหลาน
ก็ช่วยกันไล่กลุ่มช่างกลนะครับเขาก็ช่วยกันไล่ให้กลุ่มช่างกลหนีไป
เพราะมากันเยอะไงมัธยมมีแค่เนี่ยเหลือกันแค่สามคนสองคนหนีไปแล้ว
ทำให้ตรงนั้นเนี่ยนักเรียนมัธยมชายหนึ่งคนเจ็บหนัก
อย่างที่บอกว่าเอ็นแขนขวาขาดส่วนอีกสองคนก็บาดเจ็บเหมือนกัน
คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยเห็น
แล้วก็คือปกติเขาก็ใช้วิธีหลีกเลี่ยงไม่เผชิญ หน้านะอย่าเอาตัว เข้าไปเสี่ยง
และตัวเขาเองก็เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วสมัยเขาเรียน
เขาก็คิดตลอดว่าพ่อแม่ส่งมาให้เรียนหนังสือ
ไม่ได้ส่งมาให้มาไล่ตีกัน
คนที่เขาเคยอยู่โรงเรียนนี้หรือว่าอยู่ สถาบันคู่อริช่างกลนี้
คือเขาก็ควรจะคิดว่าพ่อแม่ส่งมาให้เรียนหนังสือ
ต่อให้คุณอยู่ในสถาบันที่มันทะเลาะกันคุณก็เลี่ยงได้
ถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงเนี่ยคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเลยแนะนำแบบนี้
ว่าเห็นแล้วสงสารผู้ปกครองมากแล้วเห็นแบบลูกหลานมามีพฤติกรรมแบบนี้
อยากจะให้นึกถึงพ่อแม่ผู้ปกครองให้มากกว่านี้
บางทีเราเลิกเรียนอย่างนี้คือเราต่างคนต่างกลับกันดีกว่า

คือเอาตัวเราเอาตัวไปเรียนเราไปเรียนเราเพื่อไปหาการศึกษาครับ
คือถ้าเราไปตั้งกลุ่มตั้งแก๊งนี้ก็คือแบบว่าเราไปหาเรื่องคนอื่นเขา
ถ้าเราเลิกเรียนมาเรากลับบ้านต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านไป
มันก็ไม่มีเหตุไม่มีอะไรหรอกครับมันเหมือนมันตัดอนาคตเราไปเองครับ
ถ้าสมมุติเราโดนจับโดนโดนกระทำจนเสียชีวิตหรืออย่างนี้
เราก็คือตัดอนาคตของตัวเองไปเพียงเพราะว่าเราแค่รักสถาบัน
แต่เราไม่ได้รักอนาคตของเราเองอย่างนี้ครับพี่
ผมสงสารพ่อแม่เขามากกว่าครับคือพ่อแม่เขาก็ส่งมามาเรียนนะครับ
คือมาหาความรู้มาหาวิชาชีพเข้าตัวแต่ลูกเขามาทำอย่างนี้
มันก็ถือว่า มันเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ครับ
ส่วนพื้นที่เกิดเหตุนะคะ คุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราบอกว่า
มันเหมือนกับเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะคาบเกี่ยว
สนบังนากับสพสำรงเหนือ ก็ไปสอบถามความคืบหน้าทางคดีที่เกิดขึ้น
นะแต่ว่าจุดที่เขาตีกันก็คือหน้าโรงเรียนสรรพาวุธวิทยาแต่โรงเรียนนี้ไม่เกี่ยวนะคะ

แต่ว่าคุณกิติศักดิ์ก็พยายามตรวจสอบแล้วก็
คือไม่รู้ว่าอาจจะวิ่งตีกันขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตีกัน
มันเลยคาบเกี่ยวหลายพื้นที่หรือเปล่า
หรือไม่ตำรวจก็คงแบบมันตีกันอีกแล้ว

แล้วก็มีกระแสดราม่าเรื่องของเงินบริจาคด้วย
คือหนักเลยอะคือมันฟันกันแทบตายอะคือกะเอาตายอะ
เพียงแต่ว่าคนนี้ไม่ตายนะฮะแล้วก็ บาดเจ็บสาหัสถึงขั้นที่ว่า
แขนขวาเนี่ยขาดต้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วน
โรงพยาบาลบอกว่าเงินผ่าตัดเนี่ยนะประมาณแสนสองหมื่นบาท
ทีนี้พอมีรุ่นพี่เขารู้ข่าวว่ารุ่นน้องเขาถูกไล่ตีไล่ฟันจนบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นะครับ
คนหนึ่งสาหัสอีกสองคนเจ็บเนี่ยนะเขาก็เลยโพสต์กันนะ
สังคมออนไลน์บอกว่าเนี่ยมีน้องเราบาดเจ็บ
ต้องได้รับการผ่าตัดด่วนนะอยู่โรงพยาบาลเอกชน
ถ้ารอข้ามวันเนี่ย หมอบอกว่าเนื้ออาจพิการที่สุดแล้วเนี่ย
ก็อาจจะต้องแบบสูญเสียแขนอะไรแบบนี้ได้นะครับอ่า
ก็เลยจัดการระดมทุนกันระดมเงินกันนะครับแล้วก็ได้เงินมาทั้งหมดนี่ สองแสนสามหมื่น บาท
ใช่ ปรากฏว่า เด็กคนนี้เนี่ย ได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าใช้สิทธิ์รักษาสามสิบบาทอืมสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะ
เพราะว่าบังเอิญมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาล
ที่เขาสามารถประสานงานช่วยเหลือให้ใช้สิทธิ์ได้นะครับก็เลยผ่าตัดเรียบร้อย
ทีนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นทันทีว่าเอ้า แล้วไอ้สองแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดบาทอะ
มันจะยังไงอะ แล้วการรับบริจาคมาแล้วได้เงินต้องเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
คุณเอาเงินไปไหน ค่ะ แล้วมันเป็นเรื่องของการที่ มัน แล้วเด็กตีกัน
เด็กฟันกันแล้วเด็กมันฟันกันแล้วก็ฝ่ายมัธยมเขาก็เออมีมีดมีอะไรมา
คือเหมือนตั้งใจจะมาทะเลาะกันอะ แล้วมันควรจะมารับบริจาคอย่างนี้ไหม
เนี่ยนะครับคนที่เขาเปิดรับบริจาคเขาก็เลยชี้แจงนะฮะ
เพราะว่าทีแรกเนี่ยมีข่าวว่าอ่าเมื่อใช้สิทธิ์อ่า
บัตรทองในการผ่าตัดไปแล้วไม่ต้องเสียเงินเนี่ยเดี๋ยวเอาเงินสองแสนสามหมื่นกว่าบาท
หารสามเพราะว่าเด็กเจ็บสามคนแบ่งไปคนละเจ็ดหมื่นแปดพันบาทเลยดีกว่าไหม อืม
โอ้โหกระแสดราม่าก็มาทันทีอีกบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันใช่เหรอ นะ ค่ะ
ที่สุดแล้วครับวันนี้นายธนาวัฒน์วารีสมานคุณเป็นรุ่นพี่ที่เปิดรับบริจาคเงินนะครับ
และเป็นอุปนายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนปฐุมคงคาอ่า
บอกว่าหลังเกิดเหตุรุ่นน้องถูกทำร้ายแล้วรู้ว่ามีความเดือดร้อนเรื่องเงินค่ารักษา
เขาจึงตัดสินใจระดมขอความช่วยเหลือในไลน์ของกลุ่มสิทธิ์เก่า
แล้วก็มีสิทธิ์เก่าซึ่งเป็นหมอคนหนึ่งทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลจุลาลงกร
ช่วยดำเนินการให้รุ่นน้องที่บาดเจ็บได้ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล
แล้วได้ใช้สิทธิ์รักษาสามสิบบาทเงินบริจาคจำนวน สองแสนสามหมื่น บาท
นายธนาวัฒน์บอกว่า ได้มาจากการบริจาคของสิทธิ์เก่านะ
ไม่ได้แบบเปิดให้ประชาชนทั่วไปช่วยกันบริจาคเหมือนกับรุ่นพี่ช่วยรุ่นน้องอะไรแบบนี้เหรอ?
เพราะฉะนั้นเมื่อเงินไม่ได้ใช้ผ่าตัดแล้วเขาจะเอาเงินไปแบ่งอย่างนี้ครับ
โดยให้นักเรียนที่บาดเจ็บสามคนคนที่เจ็บหนักสุดที่สาหัสเนี่ย จะให้หกหมื่นบาท
บาทนี้คือรวมกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลทั้งหมดมันอาจจะต้องมีบ้าง
แม้ว่าจะไม่ได้ใช่ยอดใหญ่เพราะว่าใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับตามสิทธิ์ที่มี
ส่วนอีกสองคนที่เจ็บไม่มากให้คนละสองหมื่นบาทเพราะฉะนั้นเงินจะเหลืออีกหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ซึ่งเขาก็จะแบ่งไปอีกใช่ไหม ใช่ค่ะเขาก็เฉลี่ยไปอีกอีกหมื่นนึงเนี่ยนะคะ
จะให้กับทีมฟุตซอลของโรงเรียนเพราะว่าจะลงแข่งขันรอบชิงชนะเลิศพรุ่งนี้
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทที่เหลือก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนคือจะไปมอบให้กับสิทธิ์เก่าที่เป็นมะเร็งลำคอ
นำไปใช้ในการรักษา ให้กับสมาคมนักเรียนเก่า ให้กับคณะกรรมการพัฒนากีฬาโรงเรียน
และเป็นกองทุนพี่ดูแลน้องเขาก็เลยอธิบายประเด็นดราม่าเรื่องของเงินบริจาคมาแบบนี้นะคะ
ใครที่บริจาคเอาไว้ก็จะได้เข้าใจ ส่วนน้องๆที่ตีกันก็เลิกเถอะ นะคะ
จริงเนี่ยค่ะมันไม่เป็นผลดีอะไรเลย